คุณผู้ชมคะมีพิธีฌาปนกิจหรือว่าเผาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องมาวินที่ประสบอุบัติเหตุพลัดตกเจ็ตสกีที่เขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็เสียชีวิตกว่าจะมีปฏิบัติการในการค้นหาร่างซึ่งกว่าจะพบร่างเนี่ยก็ ยี่สิบหก วันค่ะ
แน่นอนว่าบรรยากาศวันนี้มีเพื่อนๆมีครอบครัวมาส่งน้องกันเยอะ แล้วบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ก็คือคุณพ่อและคุณแม่ของน้องมาวินนะคะ น้องมาวินเนี่ย
จริงน้องก็เป็นนักแข่งดาวรุ่งเหมือนกันนะเจสสกี
แต่ว่าน้องเสียชีวิตจากการพลัดตกเจสสกีที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ
เมืองต้นก็นำร่างของลูกชายออกมาจากสาราสวดอภิษฐรรม
เวียนรอบเมนตามพิธีกรรมของศาสนาพุทธนะคะ
แล้วก็ประกอบพิธีชาปนกิจ

มีเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องของน้องมาวิน
ก็มาร่วมบวชหน้าไฟเป็นสิบคนเลยนะ
แล้วเขาบอกด้วยนะคะว่าอยากบวชให้มาวิน
แล้วก็จะถือศิลป์ต่ออีกหนึ่งสัปดาห์ด้วย
เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับมาวินค่ะ
ที่หน้าเมนค่ะครอบครัวเอารถมอเตอร์ไซคู่ใจของมาวินนะคะ
เป็นยามาฮ่าเอ็กซ์แม็กซ์ที่น้องใช้ลงสนามแข่ง
แล้วก็หมวกกันน็อกรูปภาพ
แล้วก็ถ้วยรางวัลในการแข่งรถของน้องที่ได้รางวัลเยอะแยะมากมายเลย

ได้คุยกับหนึ่งในรุ่นพี่คนสนิทที่ไปเที่ยวแพร่ในวันเกิดเหตุด้วยนะคะ
เขาบอกว่าหลังตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพน้องมาวินห้าคืน
เขาบอกทุกคนเนี่ยไม่มีใครลืมภาพความทรงจำดีที่มาวินเคยสร้างเอาไว้ให้เลย
ดีใจที่ครั้งหนึ่งได้มารู้จักกับมาวิน
และเสียใจที่มาวินจากพวกเราเร็วเกินไป
แต่ก็ยินดีแทนน้องที่มีเพื่อนฝูงที่รักน้องมาร่วมส่งดวงวิญญาณกันมากมาย
ก็อยากจะขอให้น้องไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
ก็รู้สึกเสียใจทุกคนครับ ตอนนี้ดีขึ้นบ้างไหมหรือว่ายังไงผ่านมา ก็ก็ก็
ดีขึ้นแต่ก็ยังเสียใจอยู่
แต่ก็ดีใจแทนน้องที่ว่าเพื่อนพี่น้องมาเยอะครับ
ตอนที่เราเอาดอกไม้ไปวางในใจเรามีการบอกอะไรกับน้องไหมเราพูดถึงอะไรกับน้อง พูดครับ
บอกให้น้องไปสู่สุขติครับไปพบภูมิที่ดี
บวชหน้าไฟในวันหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกเพื่อนก็ไปน่าจะไปถือศีลต่อ
อีกกี่วันคะ

เจ็ดวันนะเจ็ดวันครับ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้น้องมาวินคน